จำคดีค้ากามในความทรงจำได้ไหม?

ที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงกว่า๒๐คนนะครับ
ในพื้นที่บ้านน้ำเพียงดินที่จังหวัดแม่ห้องศร
คือตอนนั้นเราก็เรียกว่ากรณีค้ากามน้ำเพียงดิน

ก็แม่ของเด็กหญิงคนหนึ่ง
ออกมาเปิดเผยถึงวงจรอุบาตค้ากามครั้งนั้นนะครับ

ออกมาต่อสู้กับผู้มีอิทธิพล
แล้วก็เรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในบ้านน้ำเพียงดินนะครับ
ที่บอกว่ามีการนำเด็กสาวมาบำเรอข้าราชการระดับสูง

หรือว่าดาบตำรวจยุทธชัยบีทองชาติ
อดีตผบหมู่สพน้ำเพียงดินแม่ฮ่องศร

แล้วก็ยังมีแม่เล้ามีเอเย่นเป็นธุระจัดหามากมายนะครับ
คดีนี้มีความคืบหน้าเพราะเมื่อวานี้เจ้าหน้าที่ราชธรรม
ก็เบิกตัวผู้ต้องหาสี่คนนะครับ
นั่นก็คือมีนางสาวปียวัลสุขมาหรือว่าเม
นางสาวปียทัศน์ภาพเทียนสุวรรณหรือว่าฟ้า
นางสาวกรยาวุฒิคุณหรือจอย
และอีกหนึ่งคนสำคัญคือดาบตำรวจยุทธชัยทองชาติ
หรือว่าดาบยุทธ์นะครับอดีตพบหมู่สพน้ำเพียงดิน
จังหวัดแม่ห้องศรจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ไปยังสารอาญาเพื่อฟังคำพิพากษาคดีค้ามนุษย์
อายการคดีค้ามนุษย์สามเป็นโจทยื่นฟ้องทั้งสี่คน
ในข้อหาสมคบกันค้ามนุษย์
เป็นธุระจัดหาพาเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดปี
เพื่อแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ
เป็นข้าราชการร่วมกันเป็นธุระจัดหาพาไป

ข้อหาตรงนี้ที่เกิดขึ้นกับดาบยุทธ์นะ
จะเป็นข้อหานักที่สารพิจารณาเลยนะครับ
แล้วก็ยังมีข้อหาหนึ่งที่ทั้งสี่คนโดนแจ้งไว้
ก็คือร่วมกันพรากผู้เยาว์นะครับ
โดยกรณีระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้า

จำเลยได้สมคบกันวางแผน
เป็นธุระจัดหาเด็กหญิงอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
และอายุกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่ถึง สิบแปด ปี
ส่งไปยังโรงแรมปางล้อวิลล่า
ตำบลจองคำอำเภอเมืองจังหวัดแม่ห้องศร

และเพื่อสนองความไคร้ผู้อื่นโดยผู้เสียหายไม่เต็มใจ

เหตุเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อย
จำเลยเป็นขบวนการค้าประเวณีเด็ก
โดยมีนางสาวปียวัลและนางสาวปียทัศน์ทำหน้าที่เป็นแม่เล้า
ส่วนดาบยุทธ์ทำหน้าที่ในการจัดหาลูกค้า
และนางสาวกรยาทำหน้าที่ในการจัดหาเด็กอายุไม่เกินสิบแปดปี
โดยจำเลยได้ร่วมกันพรากผู้เยาว์ผู้เสียหายอายุไม่เกิน สิบแปด ปี
ไปยังสถานที่ต่างในจังหวัดแม่ห้องศร
เพื่อบีบบังคับให้ผู้เสียหายค้าประเวณีหลายต่อหลายครั้ง
ซึ่งสารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยมีความผิดจริงนะครับ
เป็นความผิดหลายกรรมหลายวาระ โดยจำเลยที่หนึ่งนะครับ
จำเลยที่สองและจำเลยที่สามนะครับ
จำเลยที่หนึ่งก็คือนางสาวปียวัลหรือว่าเมย์
จำเลยที่สองก็คือนางสาวปียทัศน์หรือฟ้า
จำเลยที่สามก็คือดาบยุทธ์นะครับ
หรือว่าดาบตำรวจยุทธชัย
ทั้งสามจำเลยนี้มีความผิดลักษณะคบสมคบกันค้ามนุษย์
พิพากษาจำคุกนางสาวปียวัลและนางสาวปียทัศน์
จำเลยที่ หนึ่ง และ สอง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ปีคุณ
ส่วนดาบยุทธ์จำเลยที่สามเนี่ย
ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานตำรวจเป็นข้าราชการ
ดังนั้นต้องระวังโทษเป็นสองเท่าของโทษที่กำหนดไว้
สำหรับความผิดฐานค้ามนุษย์นะครับ
ดังนั้นโทษที่ดาบยุทธ์ได้รับไปก็คือจำคุก สามร้อยเก้า ปีนะคุณ
โดยทั้งสามคนให้นับโทษไปพร้อมกับคดีเดิม
คือจำคุกสูงสุดไม่เกินห้าสิบปี
และต้องชดใช้ค่าสินใหม่ให้กับผู้เสียหาย แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ
ส่วนจำเลยที่สี่นางสาวกรยากระทำการเพียงคนเดียว
จำคุก หกสิบห้า ปี โดยให้นับโทษต่อจากคดีเดิม
แต่ไม่เกินห้าสิบปีและให้ชดใช้ค่าสินไหม
แก่ผู้เสียหาย ห้าแสนบาทนะครับ
อัตราดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า ต่อปี
นับจากวันฟ้องที่นางสาวกรยาโทษเบากว่าสองคนแรก

เพราะนางสาวกรยาเป็นผู้ทำหน้าที่จัดหาเด็กอายุไม่เกินสิบแปดปี
คืออายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด นะครับ
แต่ว่าจำเลยที่หนึ่งที่สองและสามเนี่ยจัดหาเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีด้วยนะครับ
สำหรับในคดีเดิมจำเลยทั้งสี่ถูกสารพิพากษาในคดีร่วมกันค้า
ประเวณีเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปี
โดยนางสาวปียวัลสารสั่งจำคุก๑๖สิบเจ็ดปี
นางสาวปียทัศน์สารสั่งจำคุกไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ปี
ส่วนดาบยุทธ์สารก็สั่งจำคุกมาแล้ว สามร้อยยี่สิบ ปี
แต่ตามกฎหมายแล้วครับก็ให้จำคุกจำเลยได้ไม่เกินห้าสิบปี
ส่วนนางสาวกรยาสารเคยสั่งจำคุกแล้ว สามสิบหก ปี
สำหรับจุดเริ่มต้นของคดีค้ากามแก๊งนกฮูกน้ำเพียงดิน
เกิดขึ้นที่จังหวัดแม่ห้องศรเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้า
นางน้ำเพชรเกยพุษาเข้าร้องเรียนต่อสื่อมวลชนว่าลูกสาว
ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจยดนายดาบสพน้ำเพียงดิน
บังคับให้ค้าประเวณีโดยมีผู้ใช้บริการหลากหลายวงการเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ไม่เว้นแม้กระทั่งข้าราชการชั้นสูง แล้วก็เด็กสาวเนี่ยถูกส่งไปค้ากาม
ถูกส่งให้เหมือนแบบไปรับแขกบ้านแขกเมืองกับคุณ

เรื่องนี้นะครับทางด้านของผู้เป็นแม่คือนางน้ำเพชร
เคยร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดแม่ห้องศร
ตำรวจภูทรภาคห้าและศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์
แต่เรื่องทั้งหมดกลับไม่คืบหน้า

ปรากฏว่ามีการสืบสวนทลายเครือข่ายแก๊งค้ากามนี้ได้ทั้งหมด
ก่อนที่จะควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนสำคัญ
ที่ก็คือเมฟ้าและดาบยุทธ์ไว้ได้วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน
ซึ่งตำรวจกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าเป็นผู้ควบคุมตัว
นำมาสู่การพิพากษาตัดสินลงโทษผู้ต้องหาทั้งสี่คน
จนกระทั่งเมื่อวานนี้นะครับ